คุณผู้ชมยังอยู่กันที่เรื่องของการสั่งของ

ไปดูพระสงฆ์สั่งของกันบ้างพี่ปอ
ใครจะไปบอกว่าพระสั่งของก็โดนหลอกได้เหมือนกัน
เมื่อพระสั่งสินค้าออนไลน์นี้ค่ะ
ใช่ว่าจะไม่ถูกหลอกนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์
สั่งชื่อชุดเบนจรงสิ่งที่ได้คืออะไร
มาดูกันนะครับว่าของจะอยู่ดีหรือเปล่า
จะแตกเสียหายไหม
ถ้าแตกเสียหายเขาบอกว่าเขารับเคลมคืน
ของไม่ตรงปกครับผม
ของไม่ตรงปกเลย ไอ้ที่สั่งไปไม่ให้แบบนี้นะครับ
ที่สั่งไปเป็นเครื่องเบนจรงค์ครับ
แต่สิ่งที่ได้มาไม่ใช่เครื่องเบนจรง

บาท โดนหลอกนะครับผม

โถพระสงฆ์ยังโดนหลอกพี่ปอคุณผู้ชม

เนี่ยสั่งเครื่องเบนจารง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท

หรือเบนจรงทิพย์ก็ว่าได้

พระศักดารักษาการเจ้าอาวาสวัดชุมพลสามัคคี
อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์

ท่านก็เลยบอกเดี๋ยวก่อนจะแกะ
ให้คนถ่ายวีดีโอบันทึกเอาไว้หน่อย
เพราะมันจะได้มีหลักฐานท่านทำถูกค่ะ
เพราะระหว่างบันทึกวิดีโอแกะกล่องสินค้าออกมา
อื้อหือพระบอกอันนี้ไม่ใช่ละ
สิ่งที่ได้เป็นถ้วยชามธรรมดาธรรมดา
ไม่ใช่เครื่องเบนจรงไม่ตรงปกแต่อย่างใด
แล้วเดี๋ยวเอาเนี่ยเป็นหลักฐานในการแจ้งเปลี่ยนคืนสินค้า
อยากจะเอามาเป็นอุทาหรณ์นะคะ
เหล่าญาติโยมที่ซื้อของทางออนไลน์กันด้วย
นี่โอ้โหชุดที่ ท่านสั่งสวยงามพี่ ปอ โอ้โฮ อย่าง สวย
เดี๋ยวนั่นชุดเบนจรงค์ที่ท่านสั่งใช่ไหม
แต่สิ่งที่ได้มันเป็นชุดถ้วยชามธรรมดาเนอะ

ส่งข้อความไปเพจที่สั่งซื้อสินค้า

เขาบอกว่าไม่ถึงสิบนาทีมีโทรศัพท์ลึกลับติดต่อเข้ามา
บอกว่ามีพัสดุตกค้างที่ปรายศนีย์อีก
ทำให้เข้าใจว่าเอ๊ะหรือนี่อาจเป็นขบวนการ
เป็นการหลอกลวงอีกรูปแบบหนึ่ง
หรืออาจจะเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่กำลังเป็นข่าวอยู่

เลยบอกว่าแรกก็รู้สึกโกรธนะ
แต่ด้วยความเป็นพระเออมันต้องใช้สติ

ฝากถึงญาติโยมนะที่ชอบสั่งซื้อสินค้าออนไลน์
ตรวจสอบให้ดีและให้สั่งกับบริษัทที่เชื่อถือได้
ส่วนคนที่หลอกลวงคนอื่นขอให้เลิกพฤติกรรม
ท่านสอนนะท่านบอกว่าเห็นใจคนสั่งซื้อบ้าง
เพราะเงินไม่ว่าจะเท่าไหร่มันก็มีค่าทุกบาททุกสตางค์ค่ะ

เจอของไม่ตรงปกซึ่งท่านทำถูกมาก
คือหลายคนที่สั่งของออนไลน์เดี๋ยวนี้คือต้องถ่ายคลิป
เพราะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาคือทางร้านจะไม่รับผิดชอบ
ถ้าเกิดไม่ถ่ายคลิปไว้นะคะ